เปิดปากกับภาคภูมิ
ไม่ใช่ขายแต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว

ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมาย

แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้

ฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี ขึ้นมา
ผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาท

โอนแล้วจะทำให้กลับมาเป็นบัญชีนายกชอบเนี่ย

คุยกันในเรื่องที่สังคมกำลังถกเถียงกันในวงกว้าง
แน่นอนว่าก็เป็นสองฝั่งใหญ่แล้วครับว่าตกลงแล้ว
สถานะการถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวี
ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

แคนดิเดตนายกมนตรีของพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีก็ได้เนี่ยนะฮะ
ตกลงแล้วจะผิดหรือไม่ผิด
ขาดคุณสมบัติหรือไม่ขาดคุณสมบัติอย่างไร
เมื่อวานคุณพิธาเพิ่งเปิดเผยล่าสุดอย่างชัดเจนนะฮะ
หลังจากเป็นข่าวคลุมเคลือมาสองวันนะฮะว่าตกลง

คุณพิทาบอกแล้วไม่ได้ขายโอนให้ทายาทนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในเวลาของรายการสี่สิบห้านาทีผมเชื่อว่าน่าจะไม่จบ
จะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรกันจะได้ต่อเนื่องกันต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวจบ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทางทีวี
แขกรับเชิญสามท่านในรายการนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านแรกนะฮะอาจารย์ศิโรธคล้ามภัยบูล
ท่านเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้มาตลอด
อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ร้องเรื่องนี้ไปยังกรกตเลยนะฮะ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
และอีกหนึ่งท่านท่านนี้ก็สำคัญมากเป็นอดีตกรกตด้วยนะครับ
ท่านรองศาสตราอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนาของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ

สวัสดีครับ อาจารย์ศิโรตม์คุณเรืองไกรและอาจารย์สมชัยนะครับโอ้เชื่อว่าวันนี้ท่าน

ธาไหมฮะ ก็ ไอ้การถือเนี่ย ผมว่าก็ มันถือ ในวันสมัคร ถูกไหมฮะเขาบอกว่าในผู้สมัครส สเนี่ยหรือผู้ยื่น รับเป็นบัญชี ถูก ณวันนั้นเนี่ยนะครับมีการถือหุ้น ไอ ที วี อยู่หรือไม่ อ่า ช่วงช่วงสาม ถึงเจ็ดเมษายน อ่า
นะครับส่วนการโอนเนี่ยนะครับก็เพิ่งมารับวันที่หก
มิถุนานี้นะว่าได้โอนแล้วก็โอนเมื่อปลายพฤษภา
แต่เป็นการจำหน่ายจ่ายโอนโดยการโอนให้ไม่ได้โอนขาย
โอนให้กับทายาทบุคคลอื่น ใช่ไหมฮะ
ซึ่งการโอนเนี่ย มาตราห้าสิบแปดนะบอก
โอนหุ้นย่อมสมบูรณ์เมื่อผู้โอนได้สลักหลังใบหุ้น
โดยระบุชื่อผู้รับโอนและลงลายมือชื่อผู้โอนผู้รับโอน
ก็ทำได้ แต่มันไม่ได้มีผลว่า เอ่อ
มันจะทำให้การสมัครนั้นมีลักษณะต้องห้าม
หรือไม่มีลักษณะต้องห้าม คือการโอนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังวันสมัครไปแล้ว
ทั้งสอสอแล้วก็แคนดิเดตนายก หลังวันเลือกตั้งไปแล้วด้วย
ทีนี้คุณพิทาก็บอกบอกมันช่วงมันเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ช่วงหาเสียงนั่นแหละนะ ไม่หาเสียงแล้ว
เราเลือกตั้งสิบสี่พฤษภา ปลายเดือนพฤษภาเนี่ยมันจบไปแล้ว
แต่ที่ผมฟังคุณพิธาบอกปลายเดือนพฤษภาคมก็แสดงว่าเลือกตั้งไปแล้วสิบสี่พฤษภาคม
ใช่ไหมแต่อาจจะไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพิทาจะสู้ในมุมที่ว่า เขาเป็นผู้จัดการมรดกไง
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของแบบ ไปซื้อหุ้นมาก็เลยเป็นการซื้อขายหุ้น
เขาก็เลยใช้คำว่าโอนให้ทายาทอย่างนี้ได้ไหม
ก็ก็ข้อเท็จจริงก็กล่าวอ้างได้นะครับครับมาตราห้าสิบสามเนี่ย
หุ้นนั้นจะแบ่งแยกไม่ได้ วรรคหนึ่งนะ อืม
สองบอกว่าถ้าบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปถือหุ้นหุ้นเดียวหรือหลายหุ้นร่วมกัน
บุคคลเหล่านั้นต้อง แต่งตั้งให้บุคคลในจำนวนนั้นแต่เพียงคนเดียวเป็นผู้ใช้สิทธิในฐานะผู้ถือหุ้น
นี่กฎหมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าชื่อเนี่ย
ในบัญชีทะเบียนผู้ถือหุ้นมีชื่อคุณพิธาแต่เพียงผู้เดียว อ่า
ใช่ไหมก็เป็นไปตามกฎหมายมาตราห้าสิบสามนะครับมาตรา
หกสิบสอง วรรคสาม ทะเบียนผู้ถือหุ้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถูกต้อง ครับ
ผมก็อ้างตัวนี้ให้กรกตก็ส่งไปทั้งชุดนี่แหละ คือคุณเรืองคุณเรืองไกรก็ยังยืนยันว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะเป็นโอนให้ทายาทหรือว่าจะยังไง
ก็ถือว่าคุณพิธาเนี่ยถือครองอยู่ก่อนวันลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอแล้วก็ส่งรายชื่อแคนดิเดตนายก
หรือล้มละลายอันเป็นเหตุให้บุคคลใดมีสิทธิในหุ้นนั้นถ้าบุคคลนั้นได้นำหลักฐานที่ชอบด้วยกฎหมาย
มาแสดงครบถ้วนแล้วให้บริษัทลงทะเบียนแล้วออกใบหุ้นให้ใหม่
ภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันได้รับหลักฐานครบถ้วน
ก็ไปดูในวันปีห้าศูนย์คุณพิทายื่นอะไรไป

อันนี้เรากำลังจะพูดในเรื่องที่ว่าคุณพิทาถือครองหรือไม่ถือครองนะฮะ
เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงในมุมมองของอาจารย์สมชัย
อดีตกกตด้วย ถ้าอย่างนี้เนี่ยถือว่าคุณพิธาเนี่ย
คือการโอนเนี่ยคือการเอาหุ้นออกจากมือกันแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการขายก็คือว่าไม่ได้มีเงินกลับคืนมา
ก็อาจจะไปให้กับทายาทคนใดคนหนึ่งซึ่งเราไม่ทราบคืออะไร
คือใครใช่ไหมครับครับตอนนี้เนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันแปลความหมายอย่างไร นะฮะแปลความหมายว่า
การเปลี่ยนมือเปลี่ยนณวันโอน
หรือเป็นเรื่องของการสละมรดกซึ่งจะเท่ากับว่า
ไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้เราไม่รู้นะครับอ่า
เพราะมีประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณไพศาลพืชมงคลเปิดมา
บอกว่ามันดูอาจจะเป็นเรื่องของการสละมรดก
ที่หมายความว่า มรดกดังกล่าวที่ได้มาเนี่ย
เขาไม่เอาแล้วตั้งแต่เริ่มต้น
ถ้าไม่เอาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เท่ากับว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย

อันนี้คือมันเป็นประเด็นในเรื่องของกฎหมายทางด้านแพ่งพาณิชย์นะ
ซึ่งผมเองผมไม่ได้เชี่ยวชาญนัก
แต่สถานะขณะนี้ก็คือว่าหุ้นมันออกจากมือของคุณพิทาไปแล้ว

แต่จะนับว่าณวันที่สี่เมษาซึ่งเป็นวันสมัครนั้นเนี่ย
หุ้นอยู่ในมือของคุณพิธาหรือไม่
ถ้านับว่าหุ้นอยู่ในมือก็แสดงว่าก็ยังเป็นประเด็น

แต่ถ้านับว่าสี่เมษาไม่เกี่ยวแล้ว
มันไม่อยู่ในมือตั้งนานแล้วมาเป็นสิบปีแล้ว
เนื่องจากสละมรดกดังกล่าวนะฮะ
ก็อาจจะเป็นประเด็นซึ่งรอดพ้นได้
แต่ตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีประเด็นทางกฎหมายที่คนเขาบอกว่า
การสละมรดกเนี่ยจะสละบางส่วนไม่ได้ นะครับ

คือไปดูเนี่ยผมก็ค้นนะ
เขาบอกว่าเวลาพูดถึงประมวลกฎหมายแพ่ง

หกหนึ่งสาม เขาบอกว่า ถ้าสละเนี่ยต้องสละทั้งหมด
ไม่มีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนเวลา
ผมก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อปลายพฤษภาคมเนี่ย
สมมุตินะครับ คุณพ่อคุณพิธาเสีย
แล้วก็มีกองมรดกใหญ่ใหญ่ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนะฮะ
อาจจะสักประมาณสามพันล้าน

สมมุตินะสามพันล้านสมมุตินะเราไม่ทราบเท่าไหร่นะ นะฮะ
ถ้าสละมรดกก็แปลว่าอะไรไม่เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่เอา อย่างนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ได้
อันนี้เขาคงต้องอาศัยผู้มีความรู้ทางกฎหมาย
ในการตีความเรื่องพวกนี้ด้วย ว่าเป็นการโอน
หรือเป็นการสละมรดก และเป็นการสละบางส่วน หรือสละทั้งหมด
คือถ้าจะใช้สูตรที่ว่าสละมรดกแล้ว
เท่ากับว่าไม่เคยได้รับมาเลยตั้งแต่
ได้มาเป็นมรดกตกทอดในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ย
ในมุมกฎหมายมันต้องสละทั้งก้อน
ผมเข้าใจอย่างนั้นเพราะ ผมอ่านแล้วเข้าใจแบบนั้น อาจจะต้องอย่างนั้น
อาจารย์สมชัยบอกมันต้องไปดูข้อกฎหมายอย่างละเอียด
คือณวันนี้รู้เพียงแค่ว่าหุ้นไม่อยู่ในมือคุณพิธาแล้ว
ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมครับแต่สถานะเมื่อวันที่สี่
เมษาเป็นวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย หุ้นดังกล่าวอยู่ในมือหรือไม่
ถ้าเป็นการโอนมันก็อาจจะแปลว่าอาจจะอยู่ในมือก็ได้
แต่ถ้าเป็นการสละมรดกมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่อยู่
ตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นไอ้ความชัดเจนของเรื่องดังกล่าวเนี่ย
ขณะนี้ยังไม่มีใครรู้เลย นะครับคุณพิทาเองก็ไม่ได้พูดอะไรให้ชัด
ว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่าแล้วก็ผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับว่า
อาจจะไม่ค่อยไว้วางใจสื่อไม่ค่อยไว้วางใจประชาชน
ไม่ค่อยวางใจสังคมหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยยอมจะเปิดเผยออกมาว่า
เรื่องที่ชัดทั้งหมดเป็นยังไงคืออาจจะเกรงในแง่ของการต้องต่อสู้คดี
ต้องระวังคุณเรืองไกรมากอะเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวพี่แกไป
หรืออาจจะลองลองให้กรกตเรียกไปชี้แจง อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฟังทางทางอาจารย์ศิโรธหน่อย อาจารย์ศิโรธถ้ามองอย่างเงี้ย ครับ
เมื่อวานเนี้ยนัยยะที่คุณพิธาพยายามบอกแม้กระทั่งนักข่าวถามคุณพิธาพยายามย้ำว่า
ผมไม่ได้ขายนะผมโอนให้ทายาทเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณพิธากำลังจะสื่อว่ายังไงฮะ
ก็สื่อว่าหุ้นทั้งหมดไม่ใช่หุ้นส่วนบุคคลแต่ว่าเป็นการการมีมีหุ้นอยู่ในฐานะผู้จัดการมรดก
ผู้จัดการมรดกเนี่ยผมว่าทุกคนที่ อย่างทั้งสองท่าน น่าจะเป็นคนที่มีลูกแล้วเนี่ย
ผมไม่มีลูกแต่ว่าโอเคผู้จัดการมรดกก็คือสมมุติเรามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายท่านเสียชีวิตไป ครับ
จะยกทรัพย์สินต่างๆให้เราก็ต้องมีผู้จัดการมรดกอย่างเช่นผมเนี่ยพอพ่อผมเสียชีวิตพ่อก็ให้แม่เป็นผู้จัดการมรดกใช่ไหมครับ
ที่พ่อผมให้แม่ผมเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ได้แปลว่าแม่ผมเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อ
แต่แม่เนี่ยมีหน้าที่บริหารจัดการทรัพย์สินต่างของทั้งหมดของพ่อเนี่ยให้ลูกแต่ละคนตามที่พ่อได้รับมอบมา

ดกเพราะฉะนั้นเป็นผู้จัดการมรดกคือพ่อเขาเนี่ยมีทรัพย์สินที่เป็นหุ้น นะครับแล้วพ่อเนี่ยมอบหมายให้พิธาเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก ครับ
ซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกที่คุณพิธาเขาเปิดเผยก็มีน่าจะเป็นคุณแม่ แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นน้องของเขานะครับ
ผมว่าประเด็นของพิทาเมื่อวานเรื่องทั้งหมดคือเรื่องนี้เพราะว่าในเวลานี้แม้กระทั่งการเรียกคำนี้ในเรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่จะเรียกว่าคดีถือหุ้นสื่อหรือกรณีถือหุ้นสื่อซึ่งแค่นี้มันก็เป็นการสาดโครนพิทาแล้วเพราะมันเป็นการตอบย้ำว่าพิทาเนี่ยถือหุ้นสื่อแต่ความจริงที่พิทาเขาสู้เนี่ยคื

การโอนให้ใครเนี่ยก็ต้องให้คนที่เป็นทายาททั้งหมดยินยอมอาจจะเป็นคุณแม่หรือเป็นน้องอะไรประเด็นสำคัญอยู่เนี้ยคือผมว่าเรื่องนี้ใช้คำว่าถือหุ้นสื่อไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าทางพิธาเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ถือหุ้นเขาเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งสอง เรื่องนี้แตกต่างกัน นะครับเป็นผมว่าเป็นเรื่องครับ อืม

หุ้นไอทีวีของคุณพิธาท่านผู้ชมมีคำถามเข้ามามากมายเยอะแยะทั้งทาง
จะถามอาจารย์สมชัยและคุณเรืองไกรด้วยนะครับคือ
เรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาเนี่ยจุดสำคัญที่คุณพิธา
ผมว่าด่านแรกคือต้องเอาชัดก่อนเขาได้ได้หุ้นนี้มาในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก
ผู้จัดการมรดกนะครับได้มาเพื่อไปจัดสรรให้คนอื่นกับการเป็นหุ้นของตัวเองเนี่ย
สำคัญนะครับพิธาเขาถึงย้ำตลอดเวลาว่าเขาเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นนะครับนั่นคือเขารอจัดสรรให้คนอื่นที่เป็น
ญาติพี่น้องเขานะครับ keyword ทั้งหมดมันคือเรื่องนี้คือ
เขาเป็นผู้จัดการมรดกเพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้ถือคลองเองเนี่ย
จะเป็นสื่อหรือไม่เป็นสื่อก็ก็ไม่มีความหมาย ใช่ด่านแรกคือตรงนี้ก่อนต้องเอาให้ชัด
ทีนี้เรื่องนี้คนสับสนเพราะว่ามันมีการใช้คำว่าพิธาถือหุ้นสื่อถือหุ้นสื่อ
มันก็เป็นการสาดโคลนเขาแล้วโดยปริยายเพราะฉะนั้นเรื่องแรกก่อนคือเขาเป็นผู้จัดการมรดก
หุ้นที่มีเนี่ยเป็นหุ้นในฐานะหุ้นของสามคนนะครับที่ถือมรดกร่วมกัน
ไม่ใช่หุ้นของเขาคนเดียวนะครับผมคิดว่าประเด็นนี้คือประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ
หลังจากนั้นก็คือเรื่องเรื่องของความเป็นสื่อของไอทีวี อ่า
ความเป็นสื่อของไอทีวีเนี่ยที่ผ่านมามันก็มีการสร้างความสับสนกันใช่ไหมครับ
เช่นอ้างว่า โอเคทุกคนก็ยอมรับว่าไอทีวีไม่ได้ออกอากาศ
อันนี้คือข้อเท็จจริงเถียงไม่ได้ถ้าใครบอกว่าไอทีวีออกอากาศ
แสดงว่าคนนั้นอาจจะไปเปิด YouTube แล้วดูรายการเก่าของ ไอ ที วี อ่า
เราคิดว่านั่นคือรายการปัจจุบัน คือในทางคลื่นสัญญาณการออนแอร์ทีวีเนี่ย
จอดำไปนานแล้ว ไม่มีแล้วนะครับอันนี้เถียงไม่ได้
ก็สิบหกปีแล้วยุติกันไปแต่ว่าประเด็นที่มันมีการสร้างความสับสน
ก็คืออ้างว่าในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยของ ไอ ที วี เนี่ย
ได้มีคนไปถาม กรรมการบริษัท ว่า ไอ ที วี ยังประกอบธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีการรายงานกันว่าเอ่อ
ทางกรรมการบริษัทเนี่ยได้มีการตอบนะครับว่าไอทีวียังทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่ออยู่
ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นความคลาดเคลื่อนนะครับพอไปไปนั่งไปไปนั่งอ่านจริงๆแล้วเนี่ย
สิ่งที่ผู้บริหารเขาตอบคือยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าประกอบกิจการสื่อแต่บอกว่าดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ของ
ใช่ครับซึ่งวัตถุของประสงค์ของบริษัทเนี่ยมันมีอยู่สี่สิบห้าข้อ อ่า
ทีนี้เวลาเวลาคนซึ่งต้องการโจมตีพิธาเอามาสื่อสาร
กันเนี่ยพยายามจะบอกว่ากรรมการบริษัทได้ยอมรับกลางที่ประชุมผู้ถือหุ้นว่า
ไอทีวียังทำสื่ออยู่ ซึ่งอันนี้เป็นการสื่อสารด้วยข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริง
สิ่งที่กรรมการบริษัทหรือผู้บริหารบริษัทเขาตอบคือ ไอทีวียังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยมีทั้งสิ้น สี่สิบห้า ข้อ การทำสื่อเนี่ยเป็นเพียงแค่บางข้อ
เพราะมันแตกต่างกันนะครับคำตอบกรรมการบริษัทคำตอบผู้บริหารว่า
ทำตามวัตถุประสงค์บริษัทกับการไปบอกว่ากรรมการบริษัทบอกว่าเขายังทำสื่ออยู่ในคนละความหมาย
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่แต่ทีเนี้ยคนก็จะมองสองมุมแหละอาจารย์อ่าในมุมอ่า
บางฝั่งเขาก็มองว่าเอาก็ยังไงสถานะของบริษัทเขาก็ยังเป็นอ่า
สื่อที่กำลังต่อสู้ทางกฎหมายยังไม่ได้ ปิดไปเลยอะมีคือแม้แต่คุณพิธา
ก็บอกว่ามีความพยายามจะฟื้นคืนชีพไอทีวี ให้กลับมาเป็นสื่อเพื่อจะมาสกัดกั้นเขาอย่าง
ใช่ใช่เพราะการที่การที่พิธาบอกอย่างนี้แปลว่าเขากำลังสื่อว่า
ไอทีวีไม่ใช่สื่อมันถึงต้องฟื้นมามันมันคือของที่ตายไป ในมุมของอาจารย์
อาจารย์คิดว่า ไอทีวียังเป็นสื่ออยู่ไหม ผมว่าคนทั้งประเทศก็ไม่มีใครคิดนะครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดไปถึงชั้นของเนี่ยกรกตขณะนี้อาจารย์อาจารย์สมชายฮะ
ก็คืออยู่ในชั้นกรกตใช่ไหมที่กรกตกำลังตรวจสอบเรื่องอยู่คำร้องต่างเนี่ย
หรือว่าถ้าจะส่งไปสารรัฐมนุนจริงเนี่ย เราก็ต้องไปดูว่าว่าทางกกตหรือว่าสารรัฐธรรมนูญท่านท่านจะมองว่ายังไงใช่ไหม
จะมองเหมือนที่อาจารย์วิโรจน์มองหรือเปล่าหรือจะมองเหมือนที่อาจารย์ศิโรตม์อาจารย์ศิโรตม์มองหรือเปล่า
หรือว่าจะมองเหมือนที่ใครหลายหลายคนมองหรือเปล่า เอ่อผมว่าท่านก็คงต้องมองเหมือนกัน
เพราะว่าตามข้อเท็จจริงจะบอกว่าไอทีวีเป็นสื่อเนี่ยมันยากนะครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คือตามสิ่งที่ได้พูดกันแล้วเรามักจะกล่าวอ้างกันว่าหลักฐานมาจากปากคำ กรรมการครับ
ผู้บริหารว่าเป็นสื่อเนี่ยเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้ อ่า
เขาพูดว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์ของบริษัทเขาพูดอยู่แค่นั้น ครับ
หนึ่งคือข้อเท็จจริงที่อ้างกันว่าผู้บริหารบริษัทพูดเนี่ย
ไม่มีอยู่ในโลกนี้ อันอันที่สองก็คือสมมุติเราจะบอกว่า อ่า
เอายัดเยียดให้เขาเป็นสื่อให้ได้เนี่ย operation ความเป็นจริงไม่มี
คนที่เกี่ยวข้องกับไอทีวีคุณสุธิชัยหยุ่นจตุรงค์สุขเอียด
ทุกคนบอกว่าไม่มีนานแล้วนะครับอันที่สองข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้
ที่สามก็คือที่สำคัญมากคือแม้กระทั่งในงบการเงินของบริษัท
ก็ไม่มีรายได้จากการทำสื่อ นะครับปีหกหกมีการมีการมีการสื่อสารทำนองว่าบริษัทมีมีรายได้จากการทำสื่อ
แต่พอไปอ่านจริงแล้วเนี่ยมันเป็นรายได้จากทางอื่นที่มันไม่ใช่สื่อ
มันเป็นรายได้จากการเอ่อกู้ยืมมันเป็นรายได้จากการ เอ่อ ครับ
ดอกเบี้ยจากผลตอบแทนในเงินลงทุนอ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือ
ไม่เคยมีการยอมรับโดยผู้บริหารว่าเขาทำสื่อเขาบอกไว้แค่ว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
ที่สามคือแม้กระทั่งในงบการเงินเนี่ยมันก็ไม่เคยมี
จนกระทั่งปีหกหกมีมีเรื่องของรายได้ขึ้นมา
แต่ว่าในรายได้พอไปอ่านในงบการเงินจริงเนี่ย

อาจารย์เดี๋ยวผมถามใหม่อาจารย์อาจารย์สมชายเอาเรื่องนี้ถึงงั้นยกมือเลย
ในฐานะอดีตกรกตเวลาเวลาดูอย่างนี้เขาดูกันยังไงอาจารย์

คือสมมุตินะครับว่าถ้าเรื่องนี้นี่มีคนร้องคุณเรืองไกรไปร้องแล้วนะครับ
แล้วก็ในขั้นของกรกตเนี่ยก็ตั้งกรรมการในการสอบข้อเท็จจริงต่าง
ในการที่จะพินาทีละขั้นทีละขั้นไป ยังไงฮะอาจารย์
นี่อย่างที่หนึ่งก่อนนะนะครับคำตอบคือเป็นบริษัท
แน่นอนเพราะยังประกอบกิจการอยู่ยังไม่มีการปิดบัญชีใช่ไหมครับ
ยังมีการจดยกเลิกกิจการไป คำถามที่สองคือเออในในในในเรื่องนี้
ก็คือถามต่อไปว่าแล้วมีความเป็นสื่อหรือเปล่า
เพราะสถานะบริษัทยังอยู่ นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตแย้งคุณศิโรตม์นิดหนึ่งนะครับ
คืออันนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะ ผมก็พยายามดูอ่านรายงานการประชุมนะ
มีชื่อคนถาม ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเองถามว่า บริษัทไอทีวีมีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่
นะครับคำตอบซึ่งอยู่ในในรายงานการประชุมนะครับ เขาเว้นวรรคอย่างนี้นะครับ
ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ และเป็นวรรค ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
คือถ้าไม่เว้นวักเนี่ยมันจะอ่านต่อเนื่องไปเลย
ดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท ก็คือเท่ากับว่า สี่สิบห้า ข้อที่คุณศิโรตม์ว่า
แต่พอเว้นวักเกิดขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันคือสนองแล้วถูกไหม
บริษัทปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ แล้วก็เว้นวรรคนะนะครับ
อันนี้ยืนยันนะยืนยัน เว้นวรรคคือ คือพอมันมีการเว้นวรรคไม่ได้พูดติดต่อกันเนี่ย

แล้วก็เว้นวักตามวัตถุส่งของบริษัท
แต่ในมุมคุณวิโรธเนี่ยมองว่าตามวัตถุประสงค์เนี่ย
มันเป็นใน นัย ยะความหมายเดียวกัน ถ้ามัน เขียนบันทึก ติดกันนะ

ดูสิเนี่ย อันนี้คือคือผม
ผมคล้ายว่าเพื่อให้เกิดความเป็นกลางที่สุด
ว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะตีความ
แล้วก็ไปแปลความหมายอีกแบบหนึ่ง นะครับเอาล่ะครับ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยถ้าผมจะเป็นกรกตเนี่ย

ทำอยู่ และความหมายของคำว่าสื่อเนี่ย
ในรัฐธรรมนูลเนี่ยไม่ได้แปลว่าทีวีนะ
ไม่ได้แปลว่าทีวีอย่างเดียวมันอาจจะหมายถึงสื่ออื่นด้วย
เช่นอาจจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อาจจะเป็นการโฆษณาประจำพันธ์ต่าง
ดังนั้นในกรณีซึ่งผมเคยได้ยินมาว่า
การทำการทำสื่อเรียกว่าการที่จะโฆษณาต่างเกิดขึ้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นในด่านที่หนึ่งถ้าผมพินาเนี่ย ผมจะบอกว่าเป็นก่อน
ด่านที่สองที่ผมจะดูต่อไปก็คือว่าแล้วคุณพิธาถือหุ้นหรือไม่
นี่คือด่านที่สองนะนะฮะซึ่งถ้าถือหุ้นหรือไม่ก็คือมันก็ต้องเป็นโจทย์ที่ประเภทว่า
เมื่อมีการโอนออกไปแล้วเนี่ยความเป็นเจ้าของหรือคนถือหุ้นในวันที่สี่หายไปหรือไม่
อาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาเรื่องที่ว่าถือหรือไม่ถือ เท่าไหร่ถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้นมีความหมายหรือไม่อ่า อ่า
ผมขอตรงคุณเรืองไกรนิดนึงก่อนนะฮะคุณเรืองไกร ในมุมมองคุณเรืองไกรเนี่ย
ก็หนังสือรับรองกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาขึ้นกดเว็บเขาบอกเป็นสื่อ
ผมก็เอาเอกสารราชการไปร้องนะครับส่วนความเห็นอื่นเนี่ย วัตถุประสงค์สี่สิบห้าข้อผมก็ส่งเข้าไปผมก็มาร์คเข้าไป
ผมก็อ่านรัฐมนูลผมก็บอกว่าเขาบอกว่าหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด
หนึ่งวันนี้ปีหกหกเนี่ย เรายังไม่เห็นหรอกครับ เพราะว่างบการเงินปีหกหกเนี่ย

แล้วมาประชุมผู้ถือหุ้นเมษาหกหก
เพื่อรับรองงบการเงินปีที่ผ่านมา

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่างบการเงินหกหกนี่ไม่ใช่แน่

ทีนี้ถามว่าหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นของใคร

ธุรกิจชัดอยู่แล้ว
นะครับเพราะว่าการยกเลิกเนี่ย
คำพิพากษาสารปกครองเนี่ย
เขาบอกว่า อนุญาโตเนี่ยไปยกเลิกเขาไม่ชอบ

อันนี้อนุญาโตตัดสินชอบแล้ว
เขาไม่ยกเลิกตามที่สปนขอให้ยกเลิกคำชี้ขาด
นะครับทีนี้ถามว่า
การเป็นมรดกหรือกองมรดกเนี่ย
คุณพิทาอธิบายเองสำหรับหุ้นตัวนี้
เป็นหนึ่งในหุ้นอันเป็นกองมรดกของคุณพ่อ
พอพูดอย่างนี้ ผมก็บอกอ้าวมีอีกหลายหุ้นเนี่ย
ถูกป่ะนะครับ
นอกจากกิจการไอทีวีแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังมีหุ้นตัวอื่นอีก
เขาบอกว่าตั้งแต่เนี่ยนะฮะได้รับการแต่งตั้งใช่ไหม
ให้ผมเป็นผู้จัดการกองมรดกใช่ไหม
ไอ้กองมรดกเนี่ยมันมีหุ้นตัวเดียวเหรอ
มันมีเงินมันมีบัญชีธนาคารมันมียานมานะที่ดินอาคาร
เดี๋ยวยุ่งเข้าไปใหญ่แล้วนะแล้วนิดเดียวนะครับ
เดียวนะเดี๋ยวผมจะผมจะพักช่วงนี้ก่อน แล้วที่คุณบอกว่า
ผมไปยื่นบัญชีปปชว่าหุ้นนี้ผมไปยื่นเพิ่มเติมอะ
ถ้าตั้งแต่แรกแล้วคุณไปยื่นเพิ่มเติมทำไม
ทีนี้ถ้าในมุมมองของไอทีวีเนี่ยเอาละอาจารย์ศิโรธคุณเรืองไกร
อาจารย์สมชัยมุมมองอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปนะฮะ
แต่การถือครองในจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นเหมือนที่อาจารย์สมชัยบอกไว้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวมาต่อกันว่าเออ
มันจะมีผลไหมเกี่ยวกับเรื่องของกิจการของไอทีวี
กับจำนวนหุ้นที่คุณพิธาถืออยู่พักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทางทีวีเนี่ยนะฮะ
สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเราจบตรงนี้เราต่อที่
ประเด็นต้องไล่กันเยอะเหลือเกินนะครับอ่าขอต่อตรงนี้นะฮะ
อาจารย์สมชัยอาจารย์สมชัยบอกว่าเอาแน่นอนแล้วว่า
มันมีเรื่องของสถานะความเป็นบริษัทของไอทีวียังอยู่
ครับอ่าการประกอบกิจการในรายงานแต่มันต้องไปดูว่า
เท่าไหร่ถึง ยังไง ใช่ ครับคือคือประเด็นเวลาที่จะพิจารณาเนี่ยหนึ่งดูว่าเป็นสื่อหรือเปล่า ผมสรุปว่าถ้าเป็นผมพิจารณาเนี่ยผมว่าเป็นเพราะโดยหลักฐานรายงานการประชุมก็ดีนะครับหรือโดยสถานะต่างๆที่เขายังประกอบกิจการอยู่ก็ดี ครับ อ่า
ถ้าวันนี้อาจารย์สมชัยยังนั่งเป็นกรกตอยู่เนี่ย
แล้วก็ตีความสื่อผมตีความกว้าง
ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระจายเสียงโทรทัศน์อย่างเดียว

เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือถือว่าเป็น
อันที่สองคือการเป็นถือหุ้นหรือไม่เนี่ยนะครับ
ก็ต้องดูว่าการที่โอนออกไป

มันทำให้วันที่สี่เมษาหายไปด้วยหรือไม่

ถ้าให้ผมคิดโดยที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะ

คือมันแก้อนาคตได้มันป้องกันอนาคตได้
แต่ไม่ได้แก้อดีตนะครับ

เป็นการป้องกันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ดังนั้นเลยต้องรีบที่จะเอาออกไปจากตัวเองก่อน

ก็ยังคงมีฐานะเป็นผู้ถือหุ้นสื่ออยู่
ดังนั้นด่านที่สองผมก็ว่า

เชื่อมั่นว่าอดีตที่ผ่านมาถือครองเนี่ย

ใช่นะครับตอนนี้ด่านที่สามที่ผมจะคิดพิจารณาก็คือว่า
แล้วมันเป็นไปตามเจตนาของรัฐมนุนหรือไม่

เจตนาของมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามเนี่ย
ที่ห้ามผู้สมัครสอสอในการถือหุ้นสื่อนั้นเนี่ย
เพื่อป้องกันไม่ให้คนคนนั้นเนี่ย

ไปเชียร์ไปจัดรายการต่าง
เชียร์ทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ

แต่เคสของคุณพิธาเนี่ยไม่เข้าข่าย
ดังนั้นถ้าหากว่าผมเป็นกรกตพินานะ
หนึ่งผมว่าผิดคือเป็นสื่อนะฮะ
สองก็คือถือไหมผมว่าถือ

มันทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง

ก็จบแค่คำร้องที่รับมาแล้วก็บอกว่าไม่ผิด
แต่กกตอีกหกท่านที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ท่านจะคิดยังไงเราไม่ทราบไง นะฮะ
เพราะว่าหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นข้อทางกฎหมาย
แต่สามเนี่ยเป็นวิจารณญาณแล้วนะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนก็จะป้องกันตัวเองคือ
ถ้ากฎหมายผิดหนึ่งสองเอ้ยฉันไม่ใช่วิจารณญาณละ
เพราะถ้าใช้วิจารณ์แล้วเนี่ยถ้ามันถูกผิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเดือดร้อน
ฉันก็ส่งไปสารรัฐมนุนก่อน
เข้าใจไหมฮะ อ๋อกกตอาจจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยตรงนั้นดีกว่า
ใช่นะครับก็คือไม่สงวนความเห็นตัวเองไว้
ไม่ไปตัดสินโดยเจตนาว่าเป็นต่างอย่างไรใช่ไหม
ก็คือหนึ่งสองพอเข้าข่ายว่าผิดก็ส่งสารเลย

แล้วก็ให้เป็นเรื่องของศาลที่จะคิดอีกทีหนึ่งว่าถูกหรือผิด
สารบอกถูกก็ถูกสารบอกผิดก็ผิดผมไม่เกี่ยวกกตไม่น่าแตะ นะครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นผมอยู่ผมก็จะบอกว่าผมจะไปถึงขั้นที่๓
คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องอะไรจะต้องไปลกศาล
เรื่องอะไรจะต้องไปทำให้เกิดความวุ่นวายในอนาคต

ในเมื่อเรามีวิจารณญาณที่จะตัดสินใจได้เอง
ในฐานะกรกตว่าไม่ควรส่ง

เออเลยพูดได้ไง อาจารย์

ในกรณีการวินิจฉัยเป็นเปราะอย่างที่อาจารย์สมชัยบอกเนี่ย
คือผมขอพูดเรื่อง
แต่ยังมีความเป็นสื่อเนี่ยผมว่าทุกท่านเนี่ยพูดถูกเพราะว่าอย่างสมมุติเราทำทีวีอย่างเงี้ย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
ยุติการทำกิจกรรมไปแล้วไม่ได้ไม่ได้มีการดำเนินธุรกิจอะไรเลย
กระทั่งคุณอนุพงษ์ชายฤทธิ์เองก็บอกนะครับว่า ไอ ที วี เนี่ยมีบริษัทที่ทำโฆษณาอะไรจริง
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีต่อไปอีกแล้วข้อที่จริงนี้ก็สำคัญนะครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะสับสนว่าถึงไม่ได้ออกโทรทัศน์แต่ยังมีความเป็นสื่อ
เพราะว่ายังมีงานโฆษณาซึ่งจริงบริษัทที่ทำโฆษณาเนี่ยไม่มี
อันที่สองคืออุปกรณ์ต่างเครื่องไม้เครื่องมือนี่เขาก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นความเป็นสื่อต้องใช้เครื่องมือความเป็นสื่อไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นสื่อ
แล้วก็นั่งอยู่บ้านแล้วเป็นสื่อมันต้องมีเครื่องมือในการออกอากาศ
จะเป็นกล้องจะเป็นไฟอะไรก็ตามแต่มันต้องมี
ประเด็นก็คือบริษัทไอทีวีไม่มีทรัพย์สินต่างเขาโอนไปที่ที
ไอทีวีแล้วก็โอนไปที่ไทย พี บี เอส หมดแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเวลาบอกว่าเขาเป็นสื่อ
จากยังมีงานโฆษณาต้องไปเช็คด้วยนะครับว่าในงบการเงินเนี่ย
ไอ้งานโฆษณาเขาเนี่ยบริษัทนั้นมันยังมีอยู่ไหม
แล้วเขามีเครื่องมือในการทำอะไรได้สำหรับสื่อไหมซึ่งซึ่งตรวจสอบแล้วมันไม่มี
ทีนี้คำถามว่า สัดส่วนการถือหุ้นของเขาเป็นยังไง
พิธาเนี่ยเขามีหุ้นในกองมรดกอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน หุ้น
ครับ นะครับหุ้น ไอ ที วี ทั้งหมดเนี่ยมัน หนึ่งพันสองร้อย หก โอ้โห
ตัวเลขมันเยอะนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้น อ่า
นะครับหุ้นที่พิธามีพร้อมแม่และน้องเนี่ย สี่หมื่นสองพัน นะครับ
คิดเป็นสัดส่วนทั้งสิ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แต่มันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์
สี่หมื่น หุ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ
สมมุติถือว่าเขาถือหุ้นอะไรจริงๆเนี่ยนะครับ เขาไม่สามารถจะมีอำนาจสั่งการ
เผยแพร่ข้อมูลเพื่อช่วยพรรคก้าวไกลได้เลย ด้วยสัดส่วนของการถือหุ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์
มองว่ามันน้อยมาก ไปสั่งการอะไรเขาไม่ได้มันไม่มีทางทำอะไรได้เลย
สี่หมื่นสองพัน หุ้นในกิจการซึ่งไม่มีรายได้เลยเนี่ย พูดจริงๆมันคือกระดาษ อ่า
มันคือหุ้นกระดาษที่ไม่มี value อะไรเลย อาจารย์สมชัยมองมองเรื่องจำนวนสัดส่วนอย่างนี้ไหมฮะ
เห็นด้วยทุกอย่างเลย และต้องทำให้กกต หกคนปัจจุบันเนี่ยคิดตามแบบนี้ให้ได้
ใช่ คุณเรืองไกรมีมีส่วนไหมจำนวนหุ้น แค่นิดเดียวเองนะ
เขาถือหุ้นแค่นิดเดียวอย่างนี้จากสัดส่วนหุ้นทั้งหมดของไอทีวี
เขาห้ามรัฐมนตรีถือหุ้นเกินห้าเปอร์เซ็นต์
การขัดกันแห่งผลประโยชน์อันนั้นกำหนดจำนวน
เป็นเรื่องของการถือหุ้นในบริษัท
คนที่เป็นรัฐมนตรีทุกบริษัท
แต่ถ้าถือหุ้นสัมประธานเนี่ยไม่ได้เลย
หุ้นสื่อก็ไม่ได้เลย
คือผมกำลังจะอธิบายว่ามาตราเก้าสิบแปดมันมีสิบสี่สิบห้าวงเล็บ
ถ้าคุณจะไปขยายความอย่างนั้นเนี่ยนะครับบวชวันเดียวก็ไม่ผิดหรอก
ติดคุกวันเดียวก็ไม่ผิด เพราะยังไม่ได้ติดอะไรเลย
ผมผมพูดแค่นี้แหละผมไม่อยากอธิบายเยอะ
เพราะมันเป็นความเห็นนอกคำร้อง
แต่ว่าสิ่งต่างที่ผมรู้ว่าจะต้องให้เรียกมามันมีอะไร
ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ยผมรู้
ผมเป็นนักตรวจสอบนักบัญชีเนี่ยผมเห็นคนวิภาควิจารณ์เยอะ
ก็เขียนคำร้องเข้าไปเพื่อให้กรกตนำไปรวม เป็นความเห็น
ประกอบการพิจารณาเราจะเป็นพยานบอกเล่าหรือพยานอะไร
ก็แล้วแต่ก็เขียนเข้าไปสิเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณเรืองไกรกับทางอาจารย์สมชัยผมขออนุญาตต่อทางไลฟ์นะฮะ

คือบังเอิญมันมีคำวินิจฉัยของศาลไว้แล้วครับ

ศาลฎีกาแต่ผมว่าบรรทัดฐานทางกฎหมายมันก็
มันก็ต้องมีความเป็นเอกภาพ
ถ้าเราจะไปสารรัฐธรรมนูลก็คิดว่าควรจะใช้บรรทัดฐาน

ล้านหุ้น นั้นคุณชาญชัย สองร้อย หุ้นจาก สามพัน ล้านหุ้นเนี่ย อ่า

ผมคิดว่าบรรทัศน์อย่างนี้มันมีอยู่ครับ
มันไม่ใช่ความเห็นเป็นบรรทัศน์ของศาล

ต่อกันทางไลฟ์นะครับของไทยรัฐทีวี
แล้วก็ทางยูทูปทางเพจเฟซบุ๊กนะฮะ
ท่านถามมาหลายคำถามเกี่ยวกับคุณเรืองไกร
เดี๋ยวผมถามให้พี่เรืองไกรเดี๋ยวตอบนะ
เรื่องรถเบนส์ใช่ไหมเรื่องไปยื่นทำไมอะไรยังไง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอนนี้ขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์ก่อนนะครับ
นี่บ่ายสามครึ่งนะครับตามกันทางไลฟ์ต่อนะครับสวัสดีครับ
ทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิตามกันต่อนะฮะทางไลฟ์นะครับ
เพจ เฟซบุ๊ค ของไทยรัฐทีวีแล้วก็ทาง ยูทูบ ด้วยนะครับ
อยู่กับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะแล้วก็คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับ
อะต่อเนื่องกันเลยเมื่อกี้กำลังติดเครื่องกันเลยนะฮะ
คือกำลัง ไล่กันมาเป็นเปลาะเปลาะเปลาะ อ่าครับอ่าคือกำลังจะบอกว่า
มันก็อย่างเคสที่คุณศิโรตม์พูดขึ้นมาเนี่ย
มันก็ใช่ทั้งหมดละนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่า
การตีความของคนที่มีอำนาจเนี่ย เขาจะตีความโดยยึดหลักอะไร ครับ อ่า
นะฮะถ้าเอาตามตัวบทกฎหมายเคร่งครัดนะฮะ
ตามหลักของนิตินัยนะครับ มีหุ้นไหม
หุ้นเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่า ถือหรือเปล่าณวันนั้นนะครับ
มันก็หุ้นเดียวกันไม่ได้นะฮะถ้าหากว่าตีความ
เพราะว่าในมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามเนี่ยไม่ได้เขียนจำนวน
เขาพูดเพียงแค่ว่าอะไรอะ ถือหุ้นสื่อมวลชนนะฮะ
หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ ซึ่งไม่ได้บอกว่ากี่หุ้น
ซึ่งไม่ได้บอกว่ากี่หุ้นเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะฮะ
เดียวก็ผิดนะครับแต่ตอนนี้ถ้าไปตีความตามเจตนาเนี่ย
ก็ต้องดูว่าสัดส่วนดังกล่าวเนี่ยเป็นสัดส่วนซึ่งมันส่งผลที่จะทำให้เกิดการครอบงำ
เป็นเจ้าของสั่งการได้หรือเปล่า หรือทำให้สื่อดังกล่าวเนี่ย
มาเขียนเชียร์ตัวเองในระหว่างของการเลือกตั้งหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น
ก็ต้องตอบว่าต้องไม่ผิดเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการตีความ
แล้วก็การที่หน่วยที่จะเป็นฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ย
เขาจะคิดเขาจะตัดสินอย่างไรนะฮะในในสองแนวนี้
อาจารย์แสดงว่าถ้าเราจะเอาคำวินิจฉัยของแต่ละกรณีเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสารดีกาหรือว่าสารรัฐธรรมนูลซึ่งก็มีบรรดาสสหรือว่าผู้สมัครสสถูกยื่นเข้าไปเยอะเหลือเกินเนี่ย
แล้วก็มีวินิจฉัยทั้งขัดแล้วก็ไม่ขัดเนี่ย เราเอามาเทียบกัน เป็นมาตรฐานหรือเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ใช่ไหมฮะ

ผมบอกให้ลืมให้หมดเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าในแต่ละกรณีนั้นเนี่ยมันจะมีรายละเอียดต่างๆซึ่งลึกซึ้งอะนะในแต่ละเรื่องแต่เรื่องซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน
อย่างของคุณชาญชัยที่เขาพูดกันบ่อยมากของสารดีกาเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปของของหุ้นคุณชาญชัยที่ถืออยู่ตรงนั้นไปอีกใช่ไหม
แต่บอกไม่มีกำไรในปีนั้นก็บอกไม่ผิดก็มี
ซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือนกับว่า ถ้าหากมองอย่างคนนอกในขณะนี้เนี่ย
คล้ายๆศาลไม่ได้มีบรรทัดฐาน
แต่ถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยก็เป็นการดู

เดี๋ยวหาว่าสารไม่มีบรรทัศน์มันต้องมีมาตรฐานหรือว่ามีจุดยึด
ผมเลยพยายามบอกว่าเรื่องแต่เรื่องเนี่ย
มันจะมีรายละเอียดภายในเรื่องที่แตกต่างกัน
ซึ่งทำให้ศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาในแนวทางที่แตกต่างกัน
ผมเลยบอกว่าณวันนี้เนี่ยไม่ต้องไปดูของเก่า
ปัจจุบันเอายังไงก็ว่าไปนะครับ
ซึ่ง ถ้าดูของเก่าก็จะมีแนวประเภทว่าทั้งผิดแล้วก็ทั้งไม่ผิด
แนวของที่บอกผิดอย่างธนทรไงใช่ไหม
บริษัททำหนังสือแฟชั่น เลิกไปแล้วสองปี ครับ
สารบอกเลยว่ามันก็ยังเป็นสื่อ
แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ดังนั้นที่อย่างศิโรธบอกใช่ไหมบอกว่าไอ้บริษัทโฆษณาเลิกไปแล้วปีนึง
สารก็ยึดแนวบอกว่าอ้าวก็ยังสามารถฟื้นคืนกลับมาได้นี่นะ
เพราะการเลิกคือไม่ใช่การแบบปิดจดทะเบียนยกเลิกไปเลยแบบแบบสิ้นไปเลยอย่างนั้นใช่ไหม
คือแนวมันมีหลายแนวมากถ้ายึดแนวธนาธรก็ก็ยังไงก็ผิดใช่ไหมครับ
นี่ตัวอย่างให้เห็น แต่ถ้ายึดแนวของคุณพาดานะครับ ครับ
คุณพาดาเนี่ยเป็นสสกทม พรรคพลังประชารัฐนะครับ
เขตราชเทวีบ้านผมเนี่ยนะฮะผมจำได้เลยนะฮะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ถือหุ้นสื่อ และสื่อดังกล่าวก็ยังประกอบกิจการอยู่ด้วยซ้ำ นะฮะ อืม
เพียงแต่ว่าสารบอกว่าในงบการเงินปีหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้มีกำไรที่เกิดขึ้นจากการประกอบกิจการสื่อดังกล่าว
ดังนั้นถือว่าไม่ผิดเห็นไหม
มันก็มีแง่มุมในการที่จะวินิจฉัยที่แตกต่างกัน
ในแต่ละกรณีซึ่งเราก็ไม่มีปัญญาไปอ่านทั้งหมดแล้วครับ
คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลมาทีเป็นเกือบยี่สิบหน้า
แล้วก็อ่านก็บางทีก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
แต่รู้สึกว่ามันเป็นคนละแนวในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกัน
ไม่ได้มีสิ่งที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน
แต่อย่าไปบอกว่าสารไม่มีมาตรฐาน
เพราะเหตุผลรายละเอียดต่างที่อยู่ภายในเรื่องแต่เรื่องนั้น
มันมีเยอะเหลือเกินซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน
มันต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยเพราะแม้แต่ของสารดีกาของคุณชาญชัยเนี่ย
อันนี้คือเขาต้องไปดูแบบรายละเอียดปลีกย่อยเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป
คุณเรืองไกรเคยเคยยื่นเรื่องสื่อของของคนอื่นไหม
หรือว่าเพิ่งยื่นของคุณพิทาเป็นกรณีแรก
ผมยื่นมาตั้งแต่ปีห้าสามแล้วแล้วที่กรกตชี้ไปเกือบร้อย
เหมือนกันไหมแต่ละเคสเหมือนกันไหมฮะ
สารวางหลักเนี่ยต่างกันนะครับสมัยก่อนเนี่ย รัฐมนตรีเนี่ยต้องไม่คงไว้ นะครับถือมาก่อนผิด
แต่สสสวเนี่ยต้องมาถือหลังจากมีสมาชิกภาพ
อันนั้นรัฐธรรมนูญ อ่า ห้าศูนย์
พอหกศูนย์เนี่ยสารวินิจฉัยอีกอย่างหนึ่ง

แต่ว่าบทบรรยัติรัฐมนุนหกศูนย์เนี่ยไปห้ามตั้งแต่ผู้สมัคร

ถ้าจะกล่าวอ้างคำวิจัยของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ย
ทำไมไม่อ้างคำวิจัยสิบสองคดีตอนปีหกสอง

ตรงตรงเลยนะ อันนั้นศาลอันนั้นศาลไหน
สารดีกาเลือกตั้งนี่แหละ นั่นแหละ ใช่
แล้วก็เลยเป็นเหตุให้ร้องกันไปร้องกันมาหกเจ็ดสิบคน

คนแรกเป็น สิบสอง คนที่ประเภทว่า

บริษัทอื่นนะทำอย่างอื่นเลยนะ
เป็นบริษัทก่อสร้างบริษัทขายเครื่องเขียนอะไรสารพัดนะ

มีวัตถุประสงค์หนึ่งในห้าสิบข้อ
เป็นไอ้ที่สำเร็จรูปมาน่ะสี่สิบข้อ

คือเวลาจดบริษัทจดห้างหุ้นส่วนเนี่ย
เขามีแบบสำเร็จให้นะครับ
แล้วคนทั้งทำบริษัทเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกไม่ดู
พอใช้สำนักงานบัญชีสำนักงานทนายความไปโจทย์
เขาก็จดแบบฟอร์ม นะครับ อ่า
ถ้าคุณจะมีธุรกิจอื่นเนี่ยคุณก็จะจดข้อสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามเนี่ย
คนที่คุยเนี่ยเคยจดไหม
จดบริษัทเคยจดห้างหุ้นส่วนไหมผมถามหน่อย
ผมเนี่ยทำมาหมดทุกอย่างทั้งจดเลิกจดเพิ่มทุนจดมติพิเศษ
นะครับเพิ่มทุนลดทุนจดชำระบัญชีเราทำมาหมดแล้ว
บัญชีนักตรวจสอบแต่คนที่มาพูดเนี่ย
ผมบอกว่าถ้าคุณอ้างดีการเนี่ยแล้วคุณบอกว่าสารรัฐมนูลนะครับ
จะต้องไม่ทำให้เกิดผลประหลาดกระทบกระเทือนต่อความเป็นเอกภาพ
เขาเขียนหลักการของผู้พิพากษาหรือตุลาการ
ทำไมไม่อ้างรัฐมนุนมาตรานั้นสารตัดสินเนี่ย
เวลาท้วงขึ้นไปเนี่ยเขาก็ยกเรื่องนี้ ตุลาการศาลเนี่ยนะครับ
ผู้พิพากษาเนี่ย ถูกร้องให้ตรวจสอบได้นะครับ
ผมเนี่ยร้องตุลาการสารนูลมาสองสามรอบแล้วนะปปชเนี่ยตรวจสอบได้
แต่เวลาเขาดูเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบเสร็จเขาก็บอกว่า
เป็นไปตามรัฐมนุนมาตราหนึ่งแปดแปดนะครับ
เขาอ้างหรือไม่ได้อ้างอะไรเลยเนี่ยก็เขียนลงไป
เกิดผลแปลกประหลาดอะไรอย่างนั้นผมบอกถ้าอย่างนั้นทำไมไม่อ้างสิบสองคดีแรกล่ะ
คือในมุมคุณเรืองไกรเนี่ยมองว่า มองว่ายังไงคุณพิธาก็ผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทุกประตูผมไม่ได้ร้องว่าผิดนะครับ
ผมร้องว่ามันผิดหรือไม่ มีเหตุให้สงสัยเหรอ มีเหตุให้ตรวจสอบ
ให้ตรวจสอบ อืม กกตมีหน้าที่ตรวจสอบ กกตมีหน้าที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญ อืม
นะครับหรือส่งสารดีกาเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดจะมาดีเบตในตอนเนี้ย
คุณพิธาจะบอกอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่านักกฎหมายอ่า
ก็ผมผมถึงบอกไง คุณคุณเรืองไกรก็จะแย้งว่าเนี่ยมันมีเหตุผลแบบนี้
แบบนี้หนึ่งสอง ไม่ใช่ถ้าจะแย้งก็ส่งส่งกรกตไปสิ ครับ
ใช่ไหมก็เริ่มมาพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยนะครับ
ในประเด็นเนี่ยสังเกตไหมผมไม่เคยยืนยันคำร้องของผมว่าเขาผิด อืม
นะครับหลักการเนี่ยแต่คนที่มามาวินิจฉัยบอกว่าเขารอด
คุณดูพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วเหรอ ผมถามหน่อย แล้วแล้วในพยานหลักฐานในคำร้องต่างๆที่คุณคุณ
เรืองไกรไปรวบรวมมาแล้วไปยื่นกรกตมาเจ็ดรอบเนี่ยเอาไปให้กรกตมาเจ็ดครั้งเนี่ย
อันแรกดูก่อนนะหลักเลยนะ ผมบอกให้กกตไปเรียกพยานหลักฐานจากไอทีวีมาดูซิ
อืม ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร ถูกไหมฮะเราไม่ได้บอกว่าให้ไปขอจากบริษัทไทย พี บี เอส
ไปขอจากบริษัทเอ็มคอร์ดนี่ก็เหตุมันเกิดที่นี่เราก็บอกว่าให้ไปแฝงหาข้อเท็จจริงมา
แล้วก็มาชั่งน้ำหนักพยานให้ผู้ถูกร้องมาแก้ข้อเก่าหาแต่มันมีไอ้
คนหนึ่งก็เชียร์ก็บอกเอาเอาผมว่าไม่ผิดไอ้คนที่ไม่เชียร์ก็บอกว่ามันผิด
ผมว่าไม่เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายมันไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับ
ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยเราก็รอดูว่ากรกตจะกำหนดประเด็นยังไง
ผมร้องปปชผมก็ไม่ได้ไปบอกว่า นะครับ ตกลงร้องกี่ประเด็น
ร้องเรื่องความ เอาหลักหลักนะ วันที่สมัคร นะครับ
ถือหุ้นสื่อลักษณะต้องห้าม เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่
หรือพรพสสมาตราสี่สิบสองวงเล็บสามหรือไม่ก็กฎหมายผมเป๊ะหมด
ครับแล้วก็บัญชีนายกชอบหรือไม่เพราะถ้าถือเนี่ยมันโดนสองเด้ง
สองอย่างแล้วนะ อืม เพราะว่าคุณพิธายื่นบัญชีนายกด้วย
คนอื่นไม่ได้ยื่นเนี่ยไม่มีหุ้นเนี่ยนะครับ
ในก้าวไกลมีอีกตั้งกี่คนอะอืม
ทำไมผมไม่ยื่นก็ผมไม่มีข้อเท็จจริงที่จะไปร้องเขา
สองเมื่อเห็นว่าคุณบอกว่าคุณยื่นตั้งแต่ปีหกสองยื่นเพิ่ม
ผมก็ยกขึ้นมากลางว่าบัญชีปปชที่ผมถืออยู่ไม่มี
คุณก็บอกอ๋อเพิ่มเติมเพิ่มเติมไม่เป็นไรครับ
ถามว่าพอเพิ่มเติมแล้ววันนี้คุณมาบอกว่าผมสละ
พอคุณสลากผมถามว่าคุณยื่นเพิ่มเติมทำไม
ก็คุณอธิบายความว่ามันไม่ใช่ของผมตั้งแต่แรก
คุณไปยื่นเพิ่มเติมทำไมมันขัดแย้งกันเองถูกไหม
อ่าทีนี้ นะครับแล้วก็พอคุณพูดถึงเรื่องนี้ ครับ
สารตัดสินคุณนารินว่าผิด ปีหกสอง
คุณวิทาปรากฏพยานหลักฐานทางทางทะเบียนผู้ถือหุ้น
ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนจำกัดให้สันนิษฐานว่าถูกต้อง
ผมก็ร้องตอบว่าหกสองก็ขาดคุณสมบัติด้วยใช่ไหม
ย้อนไปถึงหก ก็ต้องย้อนสิก็ความผิดมันเกิดตั้งแต่ตอนนั้น
ถูกไหมครับแต่เดิมเนี่ยเราเห็นแต่ตรงนี้ใช่ไหม
พอคุณอธิบายความว่าโอ้ผมรู้ตั้งแต่ปีหกสองแล้ว
ผมไปยื่นปปชผมก็ต่อให้เลยใช่ไหม
เหมือนวันนี้คุณบอกว่าคุณมีหุ้นตัวอื่นอีก อืม
ผมก็ขยายผลเนี่ยหลักของนักตรวจสอบก็ขยายผลอยู่แล้ว
แล้วความเป็นหัวหน้าพักเก้าไกลอันนั้นยื่นด้วยไหม
เท่าเท่ากับว่าในคำร้องของคุณเรืองไกร

แล้วก็เรื่องการเป็นหัวหน้าพักเก้าไกลที่ต้อง

ถือหุ้นตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถูกไหม ถึงอืม
หกหกนะครับห้าหนึ่งถึงหกหนึ่งเนี่ยคุณยังไม่ได้สมัคร
เราก็ไม่ได้กล่าวหา ก็ทำอะไรไป อ่าตอนนั้นเขาก็ทำงานทำธุรกิจ
แต่พอหกสองคุณสมัครแล้วก็กล่าวหาพอหกสามคุณถูกยุบพัก
คุณมาเขียนข้อบังคับเก้าไกรบอกว่า สมาชิกพรรคเก้าไกร
ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
คุณหมายถึงทั้งมาตราเลยทั้งสิบกว่ามาตราสิบกว่าวงเล็บเลย
เป็นลักษณะเดียวกับสสและนายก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
เวลาอ่านกฎหมายเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับ ยังไงยังไง
มาตรายี่สิบสี่คุณแก้กันเมื่อมกรา
หกหก ลงราชกิจจาคุณแก้กฎหมาย
การไม่ใช่กฎหมายพักการเมืองนะครับคุณแก้ว่ามาตรายี่สิบสี่เนี่ยนะครับ
สมาชิกพักหมายถึงของทุกพักนะ
กฎหมายพักการเมืองมันคุมหมด ครับ
จะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม

วักแบบที่อาจารย์สมชัยบอกนี่แหละ อืม
แต่อย่างน้อยต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปด
วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสี่วงเล็บห้า
เขาไม่รวมวงเล็บสามแต่ข้อบังคับคุณเอารวม
พอคุณรวมก็เป็นข้อบังคับเฉพาะพัก
ผมก็เลยถามว่าถ้าข้อบังคับคุณเขียนอย่างนี้คุณขาดตั้งแต่ปีหกสามไหม
ถ้าคุณขาดตั้งแต่ปีหกสามแล้วหกหกคุณมารับรองเนี่ยมันชอบไหม

ผมเนี่ยพูดตามหลักกฎหมายหมด
อยู่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็หาข้อกฎหมายครับ
คุณก็ไปแก้ไอ้พรปสสในเรื่องการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
ของเดิมเนี่ยมีข้อหายุบพักเลยนะเรื่องนี้
แต่คุณแก้ออกแล้วผมก็ไม่สามารถร้องได้
เพราะผมต้องร้องกฎหมายที่ใช้อยู่ในขณะกระทำความผิดหรือฝ่าฝืน
และเมื่อคุณแก้ออกแต่ผมถามว่ากรณีเนี้ย
มันทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมไหม
ในเมื่อคนส่งคนส่งไม่มีสถานะเป็นสมาชิก
เมื่อไม่มีสถานะเป็นสมาชิกก็ไม่มีสถานะเป็นกรรมการหรือหัวหน้าพรรค
แล้วคุณเซ็นเข้าไปไอ้แบบสอสออะไรต่างที่แบบท้ายระเบียบกรกตเนี่ย
ผมเนี่ยดึงขึ้นมาดูหมดแล้วนะครับผมถึงอธิบายความไปที่กรกต.
แต่คนที่ออกมาอธิบายความทั้งหมดผมบอกไม่เป็นไร
คุณจะเชียร์จะช่วยจะแช่งเขาเนี่ยคุณเขียนประกอบคำร้องไปดิ
เขาจะได้วินิจฉัยไปพร้อมกัน
ส่งไปแต่อย่าไปตัดสินเองอ่าได้
ผมเคยตัดสินเองที่ไหนผมก็รอฟังเขา แป๊บเดียวคุณเรืองไกร
ผมถามอาจารย์สมชัยหน่อยอย่างที่คุณเรืองไกรไล่มาเนี่ย
เท่ากับว่ายื่นคุณพิธาไว้นะตั้งแต่เรื่องคุณสมบัติ
การ เป็นสส ซึ่งย้อนไปถึงนู่นเลย ครับครับ
ปีหกสองด้วยเป็นสอสอครั้งแรก การเป็นนายก
ตั้งแต่เป็นแคนดิเดตนายกแล้วล่ะที่เป็นบัญชีอยู่เนี่ยนะ
เรื่องของความเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอีก ครับ
นะเพราะว่าไปเซ็นสมัครส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งด้วยนี่นะ
เนี่ยสมมุตินะอาจารย์ ถ้ากรกตส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูล
แล้วสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติจริง
เรื่องหุ้นไอทีวีเนี่ย อาจารย์ว่า โดนตรงไหนบ้าง

เผอิญว่าพอเป็นคำร้องออกมาเป็นหลายเรื่องนะฮะ อืม
ผมเข้าใจว่ากกตน่าจะ เออไม่ได้รวมเรื่อง ครับ
ในคราวเดียวกันในการพิจารณา เพราะถ้ารวมเรื่องแล้วเนี่ย
มันก็จะต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก ดังนั้น
ไม่รวมส่งไปทีเดียวเลยไปทีละเรื่องทีละเรื่องเหรอ?
คิดว่าคงคงไม่รวมนะครับ เอ่อเรื่องซึ่งอาจจะ
ดำเนินการก่อนเพื่อน ก็คือเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม ครับ
ที่บอกว่าถือหุ้นสื่อนี่แหละเพราะเป็นประเด็นซึ่งสังคมให้ความสำคัญ
ให้ความสนใจ แล้วก็จะมีผลต่อการที่จะเข้าไปเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกก่อน ก็คือเอาเรื่องสสกับแคนดิเดตนายกก่อน
ใช่เพราะเรื่องนี้เนี่ยแม้กรกตเห็นว่าผิด กกตก็ยังต้องส่งต่อให้
สารรัฐมนุนเป็นคนวินิจฉัยนะครับว่าผิดหรือไม่ผิดตามนั้น
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมเข้าใจว่าซับซ้อนพอสมควร
สิ่งที่คุณเรืองไกรพูดเนี่ย ผมก็เห็นนะครับ อย่างเช่น เรื่องของสมาชิกพรรค นะครับ เรื่องหัวหน้าพรรคก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า
ซึ่งเผอิญพรรคก้าวไกลเนี่ย ไปสร้างมาตรฐานที่สูงกว่า สูงกว่าทั่วไป
ผมใช้ประโยคนี้แล้วกันนะเพราะว่าเวลาที่พูดถึงสมาชิกพรรคต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเนี่ย นะครับ ครับ
ในตัวกฎหมายพรรคการเมืองซึ่งมันต้องเหนือกว่านะ
เขาจะบอกเพียงแค่ว่าไอ้เรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยไม่เกี่ยว
คนเป็นสมาชิกพักไอ้เรื่องนี้ถือหุ้นได้ไม่เป็นปัญหา
แต่เพราะเอิญพักเก้าไกลเนี่ยไปเขียนระเบียบข้อบังคับของเขาเองเนี่ย
ให้มันเสมอกับผู้สมัครสอสอ
คือสมาชิกกับผู้สมัครสอสอเนี่ยมันต้องคนละเลเวล
สมัครสอสอมันต้องดีกว่ามันต้องเหนือกว่าใช่ไหม
สเปคต้องเข้มงวดมากกว่าต้องไม่มีถือหุ้นสื่อ
แต่เพลินเขาไปเขียนข้อบังคับของเขาเนี่ย
ว่าสมาชิกพักเนี่ยต้องมีสถานะเทียบเท่า
คุณสมบัติเทียบเท่ากับผู้สมัครสอสอด้วย
ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่ามันก็เป็นประเด็นตามมาอีก
เอาตัวหนังสือดีกว่า ลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะ
ที่ผมยกมาเนี่ยผมเขียนคำร้องไปนะฮะวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ย
พรปพรรคการเมืองเพิ่งแก้ไขมกราหกหกเนี่ยนะมาตรายี่สิบสี่นะ
สมาชิกต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม
ตามที่กำหนดในข้อบังคับ นะ
แล้วก็วรรค ซึ่งอย่างน้อยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี แล้วก็วรรคและมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งมีอ่าก็
สัญชาติไทยโดยการเกิดแล้วก็วัก
ในกรณีเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ
วักต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี คุณ
เวลาผมไม่พอนะ มันมันสำคัญวงเล็บสองไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ตามมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสี่
วงเล็บห้าวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดวงเล็บแปดวงเล็บเก้า
วงเล็บสิบเอ็ดข้ามสิบไปแล้วก็วงเล็บสิบสี่ข้าม
สิบห้า แล้วก็สิบหก สิบเจ็ด หรือสิบแปด มาตรา อ่า
สิบแปด มีสิบแปดวงเล็บ นะครับข้อบังคับ พรรคก้าว
ไกลนะครับข้อสิบสอง สมาชิกต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดัง
ต่อไปนี้วงเล็บหกเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ
สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ คือเก้าสิบแปดทั้ง อืม
วักเลยทั้งมาตราเลย ข้อยี่สิบเอ็ด เอาจัดเต็มไปเลย
สมาชิกภาพสิ้นสุดลงเมื่อขาดคุณสมบัติตามข้อ
หรือมีลักษณะต้องห้ามตามข้อสิบสองนี่เต็มเต็ม
เลยนะข้อสามสิบเจ็ดกรรมการบริหารพักสิ้นสุดลง
เฉพาะตัวเมื่อพ้นจากสมาชิกภาพ กรรมการรวมหัวหน้า
พรรค ทั้งหมดเนี่ย คือสิ่งที่เขาเขียน ทั้งหมดนี่คือสิ่ง
ที่พวกคุณเนี่ยไปแก้กฎหมาย ในรัฐสภากฎหมายประกอบ
แก้โดยรัฐสภานะ แล้วผมถามว่าคุณแก้แล้วทำไมคุณไม่แก้ตามกฎหมายที่แก้
ถ้าคุณไปคงไว้มาตรฐานสูงกว่าอันนี้เต็มเต็มเลย
ประเด็นที่ยังต่อสู้กันอีกเยอะเพราะว่า แต่อาจารย์มองว่า
เรื่องสสกับแคนดิเดตนายกเนี่ยจะถูกส่งไปก่อน อ่าถูกส่งไปก่อน อ่า
เพราะว่าถ้ากรณีซึ่งเป็นสมาชิกพรรคไม่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยนะ ครับ
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องส่งสารรัฐธรรมนูญ อืม
มันเป็นเรื่องที่นายทะเบียนพักการเมืองคือเลขาธิการกรกต.

ก็สั่งลงโทษได้เองนะครับแตกต่างกันนะ
แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องช่วยเถียงแทนก้าวไกลว่า
ยังไงฮะ เขามีการแก้ไขข้อบังคับของเขานะครับ
ในการประชุมใหญ่วิสามัน สามัญสามัญ
ครั้งที่หนึ่งปีสองห้าหกหกเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีหกหก
ครับนะครับโดยเอาเรื่องที่ถือหุ้นสื่อออกไปนะครับ
เขามีประชุมอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม หกหก อ่า
ครับไอ้เรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยสมาชิกพรรคไม่มีแล้วออกไป
นี่ก็เป็นประเด็นไงว่า สถานะของพิธา
ผมถามไงว่ามันอยู่ตอนไหน
คือยี่สิบแปดมกราคมหกหกถ้าเกิดแก้ข้อบังคับพัก
แล้วก็ตัดเรื่องหุ้นสื่อออกไป
เท่ากับว่ามันก็ก่อนวันสมัครรับเลือกตั้ง
สามถึงเจ็ด เมษายน จะกลายเป็นประเด็นที่จะต้องไปเถียงกันต่อ

แต่ถ้าย้อนไปหกสาม แล้วเขาขาดการเป็นสมาชิกพรรค สาม นะฮะ
มันถึงมีรายละเอียด ใช่ อ่า คือประ ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วคุณสมัครเข้ามาใหม่ไหม

คือในกรณีซึ่งอันนี้มันมีรายละเอียดพอสมควร
ผมเลยบอกว่าอาจจะต้องรอให้กรกตไปค่อยดู
ผมเรียนมหาลัยถูกรีไทร์แล้วผมต้องเอ็นใหม่ไหม นะนะซึ่ง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาเฉพาะในเรื่องของการถือหุ้นสื่อก่อนว่า

เอาเรื่องหลักก่อนคือสอสอกับแคนดิเดตนายกเนี่ยกระทบไหม
คือความเห็นของบางคนเขาบอกว่าได้อย่างเสียอย่างได้ใช่ไหม
เช่นอาจจะเสียสอสอแต่เป็นนายกได้
แต่ถ้าถามผมนะครับผมบอกว่าถ้าเสียต้องเสียทั้งคู่
สมมุติถ้าเกิดสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดจริง
ต้องเสียทั้งคู่ นะฮะถ้าไม่ขัดก็ได้ทั้งคู่ ไปทั้งคู่

เพราะว่าในการที่จะเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเก้า เขียนไว้ครับว่า
จะต้องมีคุณสมบัติ ผู้ที่ถูกเสนอชื่อนะฮะ
ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งก็คือย้อนมาอย่าง เก้าสิบแปด นั่นเอง
นะครับ เก้าสิบแปด ก็คือห้ามถือหุ้นสื่อ
ดังนั้นณวันสมัครก็ต้องไม่ถือหุ้นด้วยผมเลยบอกว่าถ้าเสียเสียสองอย่าง
อ่านะแต่ถ้าได้ก็ได้สองอย่างเลยจะไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งว่า
เออเอาละเรื่องสอสอเสียไปแต่ยังเข้าไปแข่งขันเป็นนายกได้นะฮะ
เพราะว่านายกไม่ต้องเป็นสอสอมันคนละเรื่องกัน
ก็เนี่ยเหมือนคุณที่คุณพิธาก็รีบโอนหุ้นออกไปก่อน เผื่อเอาไว้อะเดี๋ยว ใช่ครับ
เผื่อโหวตเลือกนายกในรัฐสภา ใช่แต่ว่าก็ต้องมองย้อนกลับไปไงฮะ
ว่าวันที่สี่เมษาเนี่ยถือหรือเปล่า ถ้าถือเสียใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเสียทั้งคู่ไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ทั้งคู่ อืม
อันนี้ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่านะ โอ้แต่คุณเรืองไกรยื่นไปขนาดนั้นเขาก็
ก็คงจะมองอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าคือถ้าถ้าขาดก็คงต้องขาดทั้งคู่อยู่แล้วนี่
มันขาดทั้งคู่อยู่แล้ว เพราะว่ามาตรา แปดสิบเก้า เนี่ย อืม
อาจารย์สมใจยกมาเนี่ยมันวักหนึ่งวงเล็บสอง อืม
นะครับมาตราแปดสิบเก้าเนี่ยนะครับเอาแม่นๆเลยนะ
มันมีสองวรรคหนึ่งมีสองวงเล็บ อืม
วงเล็บหนึ่งต้องมีใบยินยอมอืม
วงเล็บสองต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม นะครับ อ่า
และวักสองบอกว่า ถ้าตามวงเล็บหนึ่งเนี่ย
วงเล็บสองเนี่ย นะไม่มี ให้ถือว่าไม่มีการสมัคร
กฎหมายโดยผลกฎหมายเนี่ยคำว่าให้ถือว่าเนี่ย
โดยผลของกฎหมายโดยผลของรัฐธรรมนูล
หรือโดยผลของคำวินิจฉัยสารสารรัฐธรรมนูล
เขามีภาษาของเขานะครับ ตรงไหม ครับ
เปิดดูเนี่ยมาตราแปดสิบเก้ามีวักหนึ่งมีสองวงเล็บ
แล้วก็มีวักสองเขาเขียนอย่างนี้เปิดดูได้เลย
ใช่แล้วก็ยังอีกนิดหนึ่งฮะช่วยเสริมช่วยเสริมช่วยครับ อ่า เอาเอาเอาแม่น แม่น
ช่วยเสริมนะฮะก็คือนอกจากนั้นเนี่ย
ในใบที่เสนอชื่อที่ลงนามโดยหัวหน้าพรรคการเมืองนะฮะ
เป็นแบบฟอร์มในการเสนอชื่อนะ ยังมีเขียนข้อความว่าเอ่อ
รับรองว่า บุคคลดัง กล่าวเนี่ยรับรองวักท้ายต้องรับรองก่อนเซ็นชื่อ
คนดังกล่าวนี้ไม่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ และอีกใบหนึ่งเป็นใบที่
คนที่ถูกเสนอชื่อต้องยินยอมนะ เขาก็เขียนว่า
ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้าพเจ้า มีคุณสมบัติ
และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
นั่นก็คือหมายความว่ามันมันผูกไว้หมดอะนะ
ก็คือ ก็มันเป็นแบบฟอร์มท้ายระเบียบกกต นะ
มันเป็นอ่าจะมีครบหมดซึ่งอันนี้เขา มันมีครบหมด
แอบไปเปิดดูเหมือนกันนะก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ
คือเห็นอยู่แล้ว อาจารย์อาจารย์สมชัย ถ้าถ้าไปถึงวันนั้นอะ
ที่อาจารย์บอกเชื่อว่าเดี๋ยวกรกตจะเอาเป็นเป็นล็อกหลังนะ
แต่ถ้าไปถึงวันนั้นถ้าจะเป็นนายทะเบียนพักการเมือง
หรือว่าจะไปสารรัฐมนุนก็แล้วแต่วินิจฉัยว่า ไอ้เรื่องการถือครองหุ้น
การเป็นสมาชิกพักการไปเซ็นรับรองสอสออะไรด้วยเนี่ย
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เอ่ออย่าเพิ่งไปจินตนาการ
มันยาวมากนะครับเอาเป็นจินตนาการที่หนึ่งก่อน
ก็คือเรื่องของการถือหุ้นสื่อจะไปถึงขนาดไหน
ผมก็คิดว่า คือคนเขากำลังมองว่าแล้วสอสอ
ว่าที่สอสอร้อยห้าสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบสองคนของก้าวไกล
เอาไงต่ออะ ยังยังอีกนานอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
ผมคิดว่ามองทีละฉากทีละช็อตทีละเรื่องไปก่อนนะฮะ
ก็คิดว่าในกรณีอันนี้เนี่ยเฉพาะความผิดในเรื่องเกี่ยวกับการที่
ขาดคุณสมบัตินะครับหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ย
มันก็จะเป็นความผิดเฉพาะตัวเฉพาะเรื่องนี้เนี่ย
เป็นความผิดเฉพาะตัวไม่ไปไกลถึงกรรมการบริหาร
ไม่ไปไกลถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งต่างๆนะครับ
มันก็จะจบที่ว่าพิธาเองสมมุตินะฮะถ้าผิดนะฮะ
ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าไม่สามารถเป็นสอสอได้
บัญชีรายชื่อก็จะเลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งลำดับ
แล้วก็ในแง่ของการส่งลงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ไปไม่ได้
ก็ต้องให้สิทธิ์แก่พักร่วมรัฐบาลพักอื่นที่จะเสนอชื่อเข้าไป

ใช่ครับนะครับก็ต้องให้ให้สิทธิ์ถ้าเขายังจับมือกันเป็นแปดพรรคนะฮะ
ก็ต้องให้สิทธิ์กับทางพรรคลำดับรองลงไปคือเพื่อไทย
ถ้ายังจับมือกันนะฮะเข้าไปโหวตในในรัฐสภา
ส่วนประเด็นของการที่ว่า เขาเป็นสมาชิกหรือไม่
เขาเป็นหัวหน้าพักหรือไม่นะครับ
และเขาสามารถเซ็นรับรองส่งผู้สมัครหนึ่งร้อยกว่าห้าร้อยคนต้องห้าร้อยคนเลยนะฮะ
หรือไม่เนี่ย เอ่อก็เป็นประเด็นที่จะต้องไป
ผมก็บอกว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของกรกตกันแล้วกัน
ที่ต้องไปคิดต่อว่าไอ้ที่เราต่อจิ๊กซอทั้งหลายเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่เป็นผลหรือไม่นะฮะ พอ
ข้อบังคับพักเขียนมากกว่าแค่ไหน
แล้ววันที่สมัครสมาชิกวันไหน
หลังจากที่แก้พรปภการเมืองแล้ว

แต่ว่าของเก่าเนี่ย มันเป็นข้อบังคับอนาคตใหม่

ก้าวไกลเนี่ยมาเขียนเขียนแบบเข้มงวด
ก้าวไกลก็มาแก้ไขใหม่ในเดือนมกราคมปีหกหก

ว่ามีการสมัครสมาชิกเข้ามาเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าสมมตินะนะฮะ
ความผิดสำเร็จไปแล้ว อะไรทำนองนี้นะนะซึ่งซึ่งไกลอะไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปคิด
ในส่วนนั้นเดี๋ยวจะเครียดเปล่าๆนะคนดูรายการนี้ไม่อยากให้เครียด

ทีนี้เมื่อวาน เราพูดก็คงเครียดกันไป
เมื่อวานเนี่ยมีรายงานว่ากรกตเนี่ย ได้พิจารณาแล้วแล้วก็
ถ้า จะส่งเรื่อง ก็ เป็นส่งเรื่องเรื่องของคุณพิธาเนี่ยเป็นกรณีรู้ว่าไม่มีสิทธิ์พิจารณาเรื่องเรื่อง เรื่องไหน
แต่มาสมัคร อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงฮะไอ้คือคือไปการ
ตรงนี้เห็นบอกอาจารย์โพสต์เฟซบุ๊คไว้บอกความผิดนี่แบบอาวุธหนักเลยเหรอ
คือคือคือมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยเป็นบทลงโทษ มันคืออาวุธหนักยังไงฮะครับ
ว่าถ้าหากว่าผู้สมัครผู้ใดรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติ
ไม่สามารถที่จะมาสมัครได้เนี่ยและยังมาสมัครเนี่ย
ก็จะมีโทษหนักพอสมควรโทษหนักคืออะไรครับ
โทษอาญาจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะ ตัดสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะ
เดี๋ยวผมต้องอธิบายตัดสิทธิ์เลือกตั้งแปลว่าอะไรนะครับยี่สิบปี
คำว่าสิทธิ์ในการเลือกตั้งกับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งไม่เหมือนกัน
สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยเป็นวงที่ใหญ่กว่า
สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นวงเล็กๆอยู่ข้างใน
ถ้าคุณถูกตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง คุณไปลงสสไม่ได้
แต่คุณไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ นะฮะ นะนี่นี่คือเรียกว่าสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง อืม ครับ
แต่ถ้าคุณถูกตัดสิทธิ์ที่เป็นวงใหญ่เรียกว่าสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ
อันนั้นคือ ลงสอสอก็ไม่ได้ รับตำแหน่งทางการเมืองก็ไม่ได้
แล้วก็ไปเลือกตั้งก็ไม่ได้ด้วย นี่คือวงใหญ่

คือผู้ช่วยหาเสียงได้ ได้ได้ สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
คือตอนนี้กรกต สิทธิเลือกตั้งถ้าไม่มีสิทธิเลือกตั้ง
แต่ถ้าคุณธนทรคุณปียบุตรเนี่ยถูกตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสิบปี
มีสิทธิเลือกตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้

คือดูที่กฎหมาย คือคือคือการเป็นสิทธิ์เอ่อคือการ
เราเรียกว่าสิทธิทางการเมืองอื่นยังมีอยู่ผมใช้ประโยคนี้แล้วกัน
แต่สิทธิในการที่จะไปเลือกตั้งไม่มีสิทธิจะไปรับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้
ซึ่งอันนี้หนึ่งห้าหนึ่งเป็นบทลงโทษซึ่งผมถือว่าเป็นเป็นอาวุธหนัก เป็นปืนใหญ่
ถ้าจะส่งเรื่องไปสารลำนูนเนี่ยใช้มาตราอื่นได้ไหมฮะหรือจำเป็นต้องได้เงื่อนไขด้วยมาตรานี้มาตราเดียว
ก็มันมันมันพ่วงกันเลยครับ เพราะว่าถ้า
ถ้าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันเรื่องอาญานะ เรื่องอาญาไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน อ่า
คืออันนี้คือคือเกิดขึ้นทีหลัง ง่ายๆ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ตัดสินทางอาญานะ แล้วถ้าแล้วถ้าตามรายงานแล้วถ้า
ถ้าตามรายงานบอกจะส่งมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าใช่ไหม หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง

คืออย่างนี้กระบวนการเป็นอย่างนี้ว่าจะต้องสรุปก่อนว่าผิดแล้วก็ส่งสารรัฐธรรมนูล
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผิดเนี่ยศาลก็จะเพิกถอนสิทธิ์เพิกถอนการเป็นสสนะครับ
ถอนการเป็นสส แล้วก็ตัดสิทธิ์ ในการสมัครรับเลือกตั้งสิบปี นะ ครับ อ่า
นี่คือในฝั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะ แต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
กรกตจะต้องเป็นฝ่ายที่จะไปฟ้องต่อศาลอาญาอีกรอบหนึ่ง นะฮะ
คือเป็นการที่ว่าดำเนินคดีอาญา ซึ่งจะต้องฟ้องผ่านอัยการ อายการก็จะไปดูสำนวน
สิ่งที่กรกตให้มาเนี่ยสำนวนเป็นไงอ่อนไม่อ่อน อย่างเคสธนาธรเนี่ยก็แบบเดียวกันครับ ครับ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญตัดสินว่า เป็นสสไม่ได้ กกตก็ส่งฟ้องศาลอาญา ครับ
แต่อายการบอกว่า ไม่ฟ้องอายการบอกว่า เรื่องนี้ มันไม่ได้เป็นเจตนาก็จะไม่ฟ้อง
ขั้นตอน นะครับ นี่เป็นอดีตกกตนะ ลองฟังดูนะ ของคุณธนาธรเนี่ย เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยกกตเขาไปแจ้งที่ทุ่งสองห้อง
ก็เลยสั่งไม่ฟ้อง ไม่ใช่ว่าเรากกตส่งไปศาล
นี่อดีตกกตนี่นักร้อง
แต่ด่านแรกก็คือยังไงต้องรอฟังผลของสารรัฐธรรมนูลก่อน
ใช่ไหมฮะตอนนี้ยังไงก็ต้องรอที่

คือองค์ประกอบความผิดอาญาเนี่ยมันก็มีวิธีพินาของเขา
นะครับเขาก็บอกว่ามันไม่มีเจตนาอะไร
เขาก็เลยสั่งไม่ฟ้องนะครับ
คุณเรืองไกรครับ อาจารย์สมชัย
คุณเรืองไกรท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวผมจะไม่ได้ถามให้

ในฐานะสมาชิกพักพลังประชารัฐในฐานะส่วนตัวในฐานะอะไรแบบไหน
ร้องผมระบุชัดในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วไปใช้เลือกตั้งลำดับที่เท่าไหร่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่
ผมเขียนระบุหมด ด้วยความสงสัยของเรา ไม่ใช่ ใช้สิทธิ์ เป็นสิทธิ์
ใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์รัฐมนุนรับรองสิทธิ์อยู่แล้ว
เรามีหน้าที่ช่วยช่วยเหลือราชการในการป้องกันปราบปราม
การทุจริตประพฤติมิชอบมีอยู่สิบวงเล็บไปดูเถอะ
แต่คนก็เลยมองว่าจะไปสกัดกั้นคุณพิธาเข้าไป
คนมองอ่านรัฐมนูลหรือเปล่า อืม
อ่านรัฐธรรมนูญหน้าที่ปวงชนชาวไทยหรือยัง

อ้าวก็รัฐมนุนกฎหมายสูงสุดของประเทศ
คุณยังไม่อ่านแล้วคุณก็มาถามคนนู้นถามคนนี้
นะฮะ ผมบอกเลยเนี่ยข้าพเจ้านายเรืองไกรในฐานะ
ผู้ใดไปใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อเช้าวันที่สิบสี่
ลำดับที่สามหกหกอืมชัดเจนมีตรงไหนที่ไปบอก
อะไรใช้จ้างวานหรืออยู่พักนู้นพักนี้แต่เวลาให้
ถ้อยคำเขาถามคำนี้ว่าคุณเนี่ยประกอบอาชีพ
อะไรอ่านะครับเกิดที่ไหนจบอะไรมานะแล้วก็อาชีพเนี่ย
ที่ปรึกษาปัจจุบันเป็นสมาชิกพักการเมืองหรือไม่เป็น
เขาถามอยู่แล้วนะครับอันนี้เราก็ตอบไปแต่คนที่ไม่เคย
รู้ไม่เคยร้อง แต่วิตกวิจารณ์วิพากษ์ไปเรื่อยเนี่ยนะครับมัน
ผมถึงบอกไงเขียนช่วยเขียนหน่อยเถอะคนเนี่ยมีอีก
เยอะเนี่ยที่ออกรายการเยอะช่วยเขียนคำร้องให้หน่อย
เถอะบ้านเมืองจะได้มีคนร้องเยอะเยอะไม่ได้มีผมอยู่
สามสี่คนเนี่ยแล้วคุณก็มาไม่ชอบเขาเขาก็บอก
นักร้องนักร้องร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว นี่ ฮ่องกงเนี่ย
นะหลังจากที่จับเรื่องทุจริตเดี๋ยวนี้ร้อยละเจ็ดสิบ
ของเขาเป็นนักร้องหมดเขาเรียก whistleblower สิงคโปร์ทุกคนเห็นปั๊บเขา
แจ้งแจ้งตำรวจ ผมเนี่ยตั้งแต่สวกรรมาธิการไอ้ปราบปราม
ทุจริตเนี่ยไปดูงาน ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปีห้าสี่เนี่ย
นะผมเป็นอยู่สามปีจนวันนี้คนของเราก็ยังเหมือน
เดิม คือคือ คุณอยู่นอกสังเวียนหมดอะ คุณไม่ทำ
หน้าที่ที่ควรที่ที่จะบอกไม่ควรที่จะอันนี้นะครับ
ช่วยเหลือราชการรัฐมนูลหกห้าศูนย์มาตราหกสิบสอง
บุคคลมีสิทธิ์นะติดตามร้องขอให้มีการตรวจสอบนักการ
เมืองเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐ ผมผมขออนุญาตถามได้ไหมคุณคุณศรีสวัสดิ์คุณคุณเรืองไกรขอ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

ครับพรุ่งนี้พบกันทางทีวีแล้วก็ไลฟ์เหมือนเดิมนะครับบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง